นี้เนี่ยแม่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่สบายใจ
ก็แบบทำยังไงดีอยากหาที่พึ่งไปหาพ่อปู่ฤาษีละกัน
พ่อปู่ฤษีบอกว่าอ่ามีความทุกข์มาใช่ไหม
อยากจะสะดอกเคราะห์อยากจะแก้กรรมอยากจะเสริมบารมีใช่ไหม
จะต้องมีการวีดีโอคอลกัน แล้ววีดีโอคอลกันอย่างเดียวไม่
คือให้พูดตามพูดกับบริกรรมคาถาตามกันอย่างนี้เลย

จะต้องมีการเปิดขุมทรัพย์จับของลับให้กับฤษีดู

นี่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือตอนที่วีดีโอคอลแล้วไอ้ที่มันเบลอข้างบนน่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฝั่งฤษีเองก็ต้องเอาของลับมาให้ดูด้วย

เรื่องนี้เนี่ยนะคะฝั่งคุณนี้ขอเรียกแบบนี้ละกัน
ร้องเรียนบอกว่าอยากให้ตรวจสอบพฤติกรรมหน่อย
ผู้ชายคนนึงอ้างตัวว่าเป็นปู่ฤษี
แล้วน้องนิก็เล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับปู่ฤษี
ลักษณะนามปู่ฤษีตนตน รู้จักกับปู่ฤษีตนนี้
ผ่านทางเฟซบุ๊กฝั่งนั้นน่ะอ้างแบบนี้
ว่าฤษีเป็นสนมของพ่อปู่เป็นเชื้อ สายพญานาค อืม
แล้วบอกด้วยบอกว่าคุณนิเนี่ยนะคือเมียคือเมียเมื่อชาติที่แล้ว
แล้วก็ทักว่าเนี่ยเธอมีเคราะห์นะต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์แก้กรรมนะ
เปิดกล้องสี่วีดีโอคอลกันอ้าวนอนราบสินอนราบ
เดี๋ยวฤษีจะได้คาถาผ่านกล้องแล้วนะบริกรรมคาถาอย่างที่พี่เบิร์ตบอก
หลังจากนั้นอ้าวอยากที่จะสะดอกเคราะห์แก้กรรมเสริมบารมีใช่ไหม
จับอวัยวะเพศตัวเองเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
บอกบอกให้ฝ่ายตรงข้ามจับมาเหรอ ใช่แล้วฝั่งฤาษีก็โชว์อวัยวะเพศตัวเองขึ้นมาที่หน้าจอ
ไม่ใช่แล้ว ก็นี่ไง ทำไมต้องโชว์ของตัวเองด้วย
คือคุณนี้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะพ่อปู่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องทำแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าพ่อปู่บอกว่าอ๋อไม่
เอ้าแล้วแล้วทำไมหนูต้องทำอะคะก็เพราะว่าใครต้องการเสริมบารมีต้องทำแบบนี้นั่นแหละ
แล้วแชทที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยเห็นไหมคะแชทที่คุยกับพ่อปู่ฤษี
แชทมาหาให้ไปทำพิธีนะแต่การที่ให้ไปทำพิธีเนี่ยคือเขาเรียกพ่อปู่ฤาษีว่าว่าคุณพ่อคุณพ่อใช่ไหมเขาเรียก
คุณพ่อคุณลูก คือไม่ได้ให้เปิดกล้องวิดีโอคอลไม่ได้ให้มาทำที่ตำหนักนะ นี่ไงไม่ครับคุณลูก
แต่ต้องไปทำที่ไหนรู้ไหม รีสอร์ทหรือไม่ก็ โรงแรม มันไม่ใช่แล ว ที่ไหน ฮะ รีสอร์ทกับโรงแร้ ม
มันไม่ใช่แล้วลองฟังผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ว่าเป็นเมียเขาตั้งแต่ชาติที่แล้วถ้ายอมเป็นเมียเขาดังสนมเขา
เขาจะไม่คิดค่าขู่ด้วยเขาก็บอกว่าให้ทำพิธีเสริมดวงก่อน
เปิดขุมทรัพย์ก่อนค่ะ ถึงจะได้เป็นเมียเขาได้
เขาบอกว่าเข้าไปต้องไปเปื้องผ้าอาบน้ำมนต์บทสวดของเขา
แล้วก็ร่วมเพศกับเขาเพื่อให้น้ำกามออกมา
แล้วไปเลี้ยงไอ้งั่งตาแดงเขาอะค่ะ ตอนที่ตั้งใจที่จะเปิดอะ
คอคุยกับเขาก็คือจะคุยเรื่องดวงเฉยธรรมดาค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะโชว์อวัยวะเพศให้ดู
เดี๋ยวก่อนน้ำแข็ง คุณผู้ชมฟังมาถึงกลางเรื่องนี้แล้ว
รู้สึกยังไงเม้นต์มาบอกเบิร์ดดอมน้ำแข็งหน่อย
ทั้งยูทูปทั้งเฟซบุ๊กเดี๋ยวจะอ่าน
เออ แล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมคือ โอ้ย
คุณนี้บอกว่าทางฝั่งคุณพ่อคุณพ่อคือฤษีที่เขาเรียกกันเนี่ยนะ
อ้างด้วยว่ารู้ไหม ลูกมีดารามีพริตตี้มีเน็ตไอดอลหลายคนมาทำพิธีแล้วนะ
เฮ้ย แล้วก็ต้องโชว์ของสงวนเนี่ยนะ เออเนี่ย
ทีนี้ก็เลยฟังแล้วก็เลยแบบเหรอมันใช่ใช่ไหม
แต่น้องนี้รู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วนะ
เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อพ่อในที่นี้หมายถึงคุณพ่อจริงนะ
ไม่ใช่พ่อปู่ฤษีแล้วก็ไปแจ้งความที่สพบ้านดุง
มีการบุกเข้าไปที่สำนักของปู่ฤษีที่อุดรด้วย
แล้วมีการวางแผนตรวจสอบแต่ถามว่าแผนตอนที่วางแผนไว้นั่นน่ะ

เพราะว่าคุณพ่อของน้องนี้เนี่ยกลัวไงว่าเดี๋ยวลูกผมจะตกอยู่ในอันตราย
ก็เลยเหมือนกับแบบว่าทีแรกวางแผนไปแล้วแต่ก็ไม่เอาดีกว่า
ห่วงความปลอดภัยของลูกออกมาก่อนดีกว่านี้ลูก
ทีนี้นักข่าวของเราที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ไปที่สำนักอาสมปู่ฤษีอุดรที่โดนร้องเรียนนะ
แล้วก็ไปเจอกับปู่ฤษีอุดรหรือว่านายวีรยุทธ์
อายุสามสิบห้าปีค่ะบอกว่าเรื่องนี้นะ
ก็อยากขอความเป็นธรรมให้ตัวผมเหมือนกัน

คือเขาเชื่อว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยเป็นการวางแผนจับผิดผมใช่ไหม
ปู่ฤษีก็ยอมรับบอกว่าได้คุยกับนางสาวนี้จริง
เพราะว่านางเสานี้ทักเข้ามาจะให้ทำพิธีเสริมดวงเสริมบารมีให้ไง
แล้วตอนนั้นตอนที่ทำพิธีอาสมยังไม่เสร็จ
ฝ่ายหญิงน่ะก็แบบลุกลี้ลุกลนนะคะคือยังยังทำพิธีที่อาสมยังไม่เสร็จ
แล้วฝ่ายหญิงก็ลุกลีลุกลนบอกว่าหิวข้าวขอให้พาไปกินข้าว
หลังจากนั้นก็อ้างว่าร้อนขอไปทำพิธีต่อที่รีสอร์ทแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ไป
คือยืนยันด้วยนะคะพ่อปู่ฤษีบอกว่าตอนที่ทำพิธีเนี่ย
แม้แต่ปลายผมปลายเล็บไม่ได้มีการจับต้อง
เรื่องที่ถูกกล่าวหาก็เลยเชื่อว่าเป็นการพูดให้ร้ายเพื่อให้ตัวเองเสียหาย
ทั้งหมดที่ปู่ฤษีพูดมาเนี่ยคือหมายถึงตอนที่ วางแผน จะเข้าไปจับกลุ่มนะคุณผู้ชมอืม

จับเลยอืมคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยหลังจากที่นักข่าวของเราไปสัมภาษณ์นะ ปู่ฤาษีไปลงบันทึกประจำวันจะแสดงความบริสุทธิ์ใจไปที่สภ.ครับโนนสูง รวมถึง ครับ
จะแจ้งความดำเนินคดีกับทุกคนทุกคนหนึ่งในนั้นก็คงจะมีนางสาวนี้นี่แหละเพราะว่าทำให้ปู่ฤาษีเนี่ยเสียหายหลังจากนี้เดี๋ยวต้องดูต่อนะคุณผู้ชม
มที่ปู่ฤษีบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนเอ่ยปากขอดูของลับ

แล้วขอให้เหมือนกับจับอวัยวะให้ดูจับอวัยวะ เพศ ให้ดูผ่าน กล้องด้วย คือคือจุดเริ่มต้น เขาบอกว่ามีผู้เสียหาย

เชื่อว่าคลิปที่อัดมาเนี่ยน่าจะเป็นหลักฐานยืนยันได้ชัดที่สุดนะคะ